คุณผู้ชมคนเรานะเวลาล้อเล่นหยอกเล่นกันเนี่ยมันหยอกล้อเล่นกันได้แต่เขาบอกว่าอย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกคน ค่ะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำพูนนะคะเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีหญิงคนนึงค่ะ
เธอมีสามีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะทำมาหากินจากที่เป็นคนฐานะธรรมดาจนร่ำรวยอะค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วฝ่ายชายเนี่ยคือฝ่ายหญิงอ้างบอกว่าฝ่ายชายเจ้าชู้แล้ววันนั้นเนี่ยเอาแชทที่คุยกับผู้หญิงเหมือนมาโชว์เย้ยอะค่ะว่าเนี่ยฉันคุยกับคนนั้นฉันคุยกับคนนี้
คือมันล้อเล่นกับความรู้สึกกันไม่ได้ก็จริงแต่จะไปยิงเขาตายแบบนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองลำพูนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ลงพื้นที่นะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต

เข้าไปดูที่ห้องนอนนะคะที่ชั้นสองของบ้าน
ก็พบร่างของนายมงคลวัยห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านนอนหงายจมกองเลือดอยู่
สภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าโหนกแก้มหนึ่งนัด
หน้าอกอีกสองนัดรวมเป็นสามนัดนะคะ
คนก่อเหตุไม่ต้องตามตัวให้ยากเพราะว่ายืนรอมอบตัวอยู่แล้ว
ภรรยาคนตายค่ะนางรุ่งเพชรวัยห้าสิบสองปี
คนในครอบครัวและเพื่อนบ้านก็ตกออกตกใจกันนะคะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
สอบสวนเบื้องต้นนางรุ่งเพชรนะคะ
อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลประตูป่า
ก็บอกว่าฉันเป็นคนยิงสามีเอง
ปัญหาเนี่ยมันคือเรื่องชู้สาว
บอกว่าที่ผ่านมาเธอกับสามีเนี่ยนะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน
ก่อร่างสร้างครอบครัวมาด้วยการค้าขายหอมแดง

สร้างบ้านหลังใหญ่โตบ้านหรูได้เลย

นายมงคลสามีเนี่ยเธอบอกว่าเปลี่ยนไป
สามีเริ่มเจ้าชู้แล้วก็ชอบหาเรื่องชวนทะเลาะ
ลงไม้ลงมือตบตีเธอกับลูกอยู่บ่อยครั้ง

เพราะว่าเราจะไปถามนายมงคลก็คงไม่ได้แล้วล่ะ

ตอนนั้นเธอกับนายมงคลสามีกำลังทะเลาะกันอยู่ในห้องนอนเลย

เพราะว่าสามีเนี่ยเปิดภาพบรรดาผู้หญิงที่คุยด้วยในโทรศัพท์มือถือให้ดู
บอกว่าเป็นการเปิดให้ดูเพื่อเยาะเย้ยเธอ
แล้วก็ให้ดูข้อความแชททางไลน์ที่คุยกับผู้หญิงคนอื่น
ธรรมนองแบบชู้สาวอะค่ะ
เธอบอกเธอสุดจะทนแล้วเธอโมโหมาก
คว้าปืนเลยค่ะยิงใส่สามีนัดแรกเข้าที่โหนกแก้ม
สามีก็ล้มลงไปนั่งอยู่ที่เตียง
เธอก็ตกใจ กลัวว่าเดี๋ยวสามีจะลุกกลับขึ้นมาทำร้ายเธอหรือเปล่า
ยิงซ้ำเข้าไปอีกสองนัดเข้าหน้าอก

หลังเกิดเหตุเธอก็ลงมาข้างล่าง
แล้วก็โทรศัพท์หาน้องสาวของสามีบอกว่า

แล้วเธอก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ ทะเลาะกันเจ้า ล่าสุดนี่พิษกับลูก ลูกอุ้มต้องให้ถึงแม่ลงมาสี่โมงปลาย สี่โมงปลายเจ้า อัน ทะเลาะกับลูกหลายเตือละและล่าสุดนี่ก่อยทะเลาะลูกก็ใกล้จะ
เกิดเหตุนะคะแล้วก็ส่งศพนายมงคลไปชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วคุมตัวนางรุ่งเพชรไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองลำพูนค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ก็รอเยี่ยมทางผู้ก่อเหตุนะคะ
หนึ่งในครอบครัวก็คุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้จริงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

เพราะเป็นปัญหาที่ตัวผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต

เป็นปัญหาในครอบครัวค่ะคนในครอบครัวก็เลยไม่อยากจะพูดอะไร
ตำรวจก็นำตัวนางรุ่งเพชรออกมาจากห้องคุมขังนะคะ
แล้วก็สอบปากคำนี่นะคะที่ชั้นสองของโรงพัก
ใบหน้าของนางรุ่งเพชรคือตาเนี่ยแดงก่ำเลยนะคะ

ทีมข่าวก็พยายามจะมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงลงมือก่อเหตุแบบนั้น
แต่นางรุ่งเพชรก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม
ยืนยันแค่ว่าก็จะยื่นขอประกันตัวเพื่อสู้คดีค่ะ
ตำรวจก็นำตัวนางรุ่งเพชรฝากขังต่อสารจังหวัดลำพูนนะคะ
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสญาติญาติยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าแสนบาท

สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องไปรายงานตัวตามที่สารนัดทุกครั้ง
ทีมข่าวก็เลยพยายามคุยกับญาติของนางรุ่งเพชรนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าปกติแล้วเนี่ย
ตัวนางรุ่งเพชรไม่ค่อยเล่าปัญหาอะไรให้คนในครอบครัวฟัง
คนในครอบครัวก็ไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวาย
ก่อนหน้านี้ก็เห็นเขารักกันดี

ผู้ก่อเหตุก็เป็นคนเงียบ

เปิ้ลก็ขายของของเปิ้ลไปเรื่อย
แม่ก้าเนอะเปิ้นก็ไปก้า ขายของเปิ้น

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
เพื่อนบ้านก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อนำศพนายมงคลมาตั้งบำเพ็ญกุศล
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คนนะคะก็คือนายมงคลผู้เสียชีวิตนางรุ่งเพชร
ภรรยาก็คือผู้ก่อเหตุ แล้วก็มีพ่อกับแม่ของนางรุ่งเพชรอีกสองคน
ส่วนลูกชายกับลูกสาวอยู่บ้านอีกหลังนึงค่ะ พ่อของนางรุ่งเพชรคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ก็บอกว่าตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานเนี่ยก็นั่งกินข้าวกันอยู่ด้านล่างของบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด แล้วก็เห็นลูกสาวเดินลงมา
พ่อก็ถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นลูกสาวไม่พูดเลยค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวไม่พูดไม่บอกอะไร ได้ยินเสียงลูกสาวโทรศัพท์ไปหาหลาน
ว่ายิงพ่อตายโอ้โหถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ว่าได้ยินว่าเฮอนะ มันได้ยินว่าเฮอ อืม ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันบ่อยไหมใช่ไหมฮะ ก็ขออยู่ คนละห้อง
มันก็มาบอกนะอ๋อไม่บอก

ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนของทั้งคู่นะคะ

จริงแล้วทั้งคู่เป็นคนตั้งใจทำมาหากินจนมีฐานะร่ำรวย

นางรุ่งเพชรผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนพูดจาภัยร้อมาก
ปกติเขาก็ค้าขายแล้วก็ทำสวนลำไย

ไม่เลยไม่เขาไม่ทะเลาะกันเลย
เขาอยู่ครอบครัวเขาก็สมบูรณ์ดี
เขาเป็นคนพูดเพราะเป็นคนใจดี
แล้วเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเขาไม่เคยได้ยินเนอะ
เพื่อนสนิทของทั้งคู่ก็บอกว่า
คาดว่าก็เป็นเรื่องชู้สาวอะค่ะ
เหมือนกับว่าบางครั้งเวลาผู้เสียชีวิตไปงานสังคม
หรือว่าไปไหนก็ตามเนี่ยก็จะชอบมีผู้หญิงมาคุยด้วย

ก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความหึงหวงนะคะ

ทุกครั้งก็ต้องมีสตินะคะ

ว่าถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน